ไปดูเรื่องราวในวันนี้กันหน่อยนะครับ
ฝนตกแบบนี้มันก็มีบางสิ่งบางอย่างโผล่พวดขึ้นมา

แต่ว่าเป็นสิ่งสวยงามที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมกัน
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก

พาไปเลยครับที่นี่ครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อย
เขาประดู่ตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
โผล่พลวดขึ้นมานี่ไม่ใช่หน่อไม้นะฮะ

ดอกกระเจียวครับ ใช่ดอกกระเจียวเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งป่าฝน ดอกกระเจียวบานแล้ว สวยด้วย

เขาจะมาในช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละครับ
แล้วตอนนี้ก็กำลังเบ่งบานออกดอกสวยงามต้อนรับฤดูฝนต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาแค่ดอกสองดอกขึ้นมาเต็มพื้นที่กว่ายี่สิบไร่เลยนะครับ
โดยดอกกระเจียวที่เราเห็นอยู่นี้เป็นดอกกระเจียวพันธุ์เมือง
ประจำถิ่นที่ชาวบ้านในชุมชนกับเจ้าหน้าที่นั้นเขาร่วมกันปลูกเอาไว้
ลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นสีชมพูสลับกับสีขาวและสีแดง
มีความสวยงามนะแล้วก็มีความพิเศษเฉพาะตัว
คือมันจะไม่เหมือนกับดอกกระเจียวในจังหวัดอื่นหากได้มาชม
รับรองว่าตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนคือถ้าคุณผู้ชมนึกออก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
ที่พิศนุโลกที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่ตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกเขาเปิดให้ชมนะฮะ
ไปจนถึงเดือนสิงหาคมนี้
ต้มแล้วก็ไปจิ้มกินกับน้ำพริกก็ได้

เห็นไหมมันเรียกได้ว่ามีประโยชน์
สวยงามด้วยแล้วก็เป็นอาหารได้ด้วยเลิศจริงเลยนะคะเพราะฉะ